การเสียชีวิตของคุณบีมนี่ต้องเอามาศึกษาครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าหมอเตือนเลยนะหนุ่มแน่น
ต้องระวังแล้วก็ตรวจสอบตัวเองให้ดีนะครับ
เฟซบุ๊กในแพทย์มานพพิทักษ์พากร
ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์แม่นยำคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
โพสต์เฟซบุ๊กก่อนก่อนเลยท่านแสดงความเสียใจ
นะครับกับการเสียชีวิตของคุณบีมประพังกร
แล้วให้ความรู้กรณีเกิดภาวะอาการไหลตาย
หลังจากมีการตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการเสียชีวิต
เป็นสาเหตุการเสียชีวิตหรือไม่ไหลตายเนี่ย
ทั้งนี้ภาวะไหลตายนะครับคุณผู้ชมครับ
พบได้ในคนเอเชียโดยเฉพาะ ผู้ชายอายุน้อยฮะ
มีสาเหตุสำคัญนะครับจากภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะร้ายแรง
ส่วนหนึ่งเกิดจากโรคพันธุกรรม
มีการกลายพันธุ์ของยีนหลายชนิด
จากภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้ว
มีโรคพันธุกรรมอื่นที่ก่อตัวให้เกิดหัวใจหยุดเต้น
หรือเสียชีวิตเฉียบพลันได้คล้ายการไหลตาย
ความเห็นนี้สอดคล้องกับนายแพทย์เจตพัฒน์ทวีโภคา
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ฉุกเฉินครับให้ข้อมูลกับทีมข่าวเย็นไทยรัฐบอกว่า
การเสียชีวิตโดยฉับพลันในกลุ่มผู้สูงขอไปฮะ
ผู้อายุน้อยนะฮะเมื่อกี้ก็สอดคล้องกันเลยนะ
ผู้ชายอายุน้อยนะ เกิดได้สามอาการ
ได้แก่ไหลตายแล้วก็ผนังหัวใจห้องล่างหนาตัวผิดปกติ
แล้วก็สามริ่มเลือดอุดตันในปอดฮะ
ที่ไหลตายเนี่ยผมกล่าวไว้ว่ามันเกิดจากพวกคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ที่ผิดปกติกระทันหันขณะที่นอนหัวใจหยุดเต้นไม่ได้
อีกสาเหตุหนึ่งที่พบในผู้ชายอายุน้อยและเป็นนักกีฬา
คือโรคที่มีผนังหัวใจห้องล่าง

พื้นที่หัวใจห้องล่างเนี่ยที่รับเลือด
มันน้อยมากครับหัวใจมันบีบเร็วมันไม่พอกับพลังงานที่เราจะใช้ในปกติแล้วในคนที่อายุน้อยอะครับโอกาสที่เกิดโรคไหลตายเนี่ยค่อนข้างจะน้อยอะครับคนที่ออกกำลังกายหรือว่าที่มีกิจกรรมทำงานหนักๆนะครับก็นิยมจะต้องการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเพราะว่าเราอาจจะพบลักษณะผิดปกติของโรคไหลตายได้ก่อน โอ้ อืม
มันจะมีผลกับการเสียชีวิตหรือเปล่า
อาจจะเกิดในช่วงกรอบการแสดงอาการ
ซึ่งกรณีของคุณบีมเนี่ยเวลาค่อนข้างจะห่างจากช่วงระยะป่วย
มานานกว่าสามเดือนแล้วส่วนตัวท่านมองว่าไม่เกี่ยวข้องกัน
อย่างไรก็ตามเพจและเว็บไซต์แพทย์รามา
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาวะไหลตายไว้ว่า
ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเต้นของหัวใจผิดจังหวะ
เกิดจากการเป็นไข้ดื่มแอลกอฮอล์
ซึ่งสามารถลดอาการเสี่ยงได้เช่น
มีการรับประทานยาลดไข้หรือการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจ
แต่ทั้งนี้หากพบผู้ป่วยที่มีภาวะอาการนี้
ควรจับผู้ป่วยนอนราบนะครับนอนราบ
หากพบว่าไม่หายใจควรกดหน้าอกหรือทำอ่า
รีบนำส่งโรงพยาบาลนำส่งแพทย์เลยนะฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่ต้องเรียนรู้นะคะ
ไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุนะคนอายุน้อย